พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่สุราธานี
พบศพผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบปี

ถูกทุบหัวถูกยิงเข้าที่หัว
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้กลางถนน
เบื้องต้นเนี่ยค่ะตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้สองเรื่อง
อาจจะเป็นเรื่องทะเลาะวิวาสภายในวงเล่า
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยชอบสังสรรค์ชอบดื่มเหล้า

เพราะผู้ตายมีภรรยาตั้งเก้าคนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คนเลยก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
เรื่องนี้นะคะผู้เสียชีวิตวัยหกสิบคนนี้ค่ะ

เป็นชาวอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
ถูกฆ่าโหดเลยแล้วก็ทิ้งเอาไว้ที่ถนนแบบนี้ค่ะ ถนนสายคนราวิภาวดี
พื้นที่บ้านห้วยสาหร่ายหมู่สองตำบลปากฉลุยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
พบศพเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะ
สภาพศพก็คือใส่เสื้อยืดขอปกสีเหลืองกางเกงขาสามส่วนสีเทา
คาดเข็มขัดหนังสีดำไม่ใส่รองเท้านะคะ
ที่หน้ามีแผลเต็มไปหมดค่ะที่ศีรษะเนี่ยแตกเลย
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลย ตอนที่พบศพเนี่ยนะคะ
ไม่มีเอกสารติดตัวอะไรเลยนะคะ แล้วก็ตำรวจก็เลยต้องหาข้อมูลก่อนตอนแรกอะ
ว่าศพนี้คือใครสุดท้ายก็รู้ชื่อนามสกุลว่าชื่อว่านายประเสริฐชูทรัพย์อายุหกสิบ
คนร้ายเนี่ยลงมือโหดนะคะตำรวจบอกว่าจากการชนะสูตรเบื้องต้นจุดที่พบศพอะนะ
เพราะว่าที่ไทยทอยถูกยิงหนึ่งนัดกระสุนทะลุปลายคาง
บนศีรษะมีรอยบาดแผลคล้ายถูกแทงด้วยเหล็กแหลม สี่ถึงห้า แผลจนกะโหลกแตก
ส่วนที่หน้าถูกฟันด้วยของมีคม ตามตัวไม่มีบาดแผลค่ะ
แต่ขาสองข้างเนี่ยค่ะมีรอยเหมือนมือคนที่เปื้อนเลือดนะคะ
จับขาเขาอยู่นี่นะคะจุดพบศพไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลยคุณผู้ชม
ไม่มีแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไม่มีอะไรตกอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
พลตำรวจรีสาธิตพลพินิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
บอกว่าพอลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยค่ะเบื้องต้นนะจุดที่พบศพมันไม่มีร่องรอยอะไร
มันไม่มีหลักฐานอะไร เลยเชื่อว่านายประเสริฐ ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตที่อื่นค่ะ
แล้วก็เอาร่างของนายประเสริฐขึ้นรถมาทิ้งตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นถนนสายหลักเลยนะคะ
ระหว่างอำเภอค่ะแล้วทิ้งแบบกลางถนนเลยนะคุณผู้ชม
แล้วคนร้ายคงจะขับรถหนีไปคนร้ายก็มีไม่ต่ำกว่าคนนึงแน่แน่
เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องสองช่วยกันยกศพแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้นะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้ตายชอบดื่มสังสรรค์ค่ะ
แล้วก็มีภรรยาหลายคนค่ะข้อมูลเบื้องต้นคือมีภรรยาตั้งเก้าคนคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นความขัดแย้งส่วนตัวทะเลาะวิวาทในวงเล่าหรือเรื่องชู้สาว
ส่วนอาวุธที่จากการตรวจชนะสูตรอย่างละเอียดเนี่ยนะคะ
ว่าอาวุธที่คนร้ายใช้เนี่ยน่าจะเป็นของแข็งมีคม
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้พอจะรู้เบาะแสคนร้ายแล้ว
พอจะรู้แล้วว่าคนร้ายใช้ยานพานะอะไรในการก่อเหตุ
ตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีกับชุดสืบสวนสภ.เสวียดเนี่ยนะคะ
ก็กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางของถนนตรงนี้ค่ะ
เพื่อหารถต้องสงสัยนะคะ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดหนองบัวเจริญธรรม
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะฮะ ที่คุณนฤทธิ์นั่งคุยด้วยเนี่ย
นี่คือลูกสาวนะฮะเป็นลูกสาวนะฮะของผู้ตาย
เธอบอกว่าเธอเป็นลูกของภรรยาคนที่หกของคุณพ่อ
เท่าที่ทราบเนี่ยคุณพ่อน่าจะมีภรรยาสักประมาณเก้าคน ค่ะ

ลูกสาวคนนี้ชื่อ เกซิรินะครับอายุสามสิบสี่ปี
นี่ฮะ ภรรยาคนต่างเก้าคน
คือคุณเกสุริเนี่ยบอกว่าคุณพ่อเนี่ยมีภรรยาเก้าคนและมีลูกกับทุกคน

แล้วไม่น่าเชื่อนะฮะลูกนี่เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย

คือเป็นลูกผู้หญิงหมดเลยนะฮะภรรยาเก้าคนมีลูกผู้หญิงคนละหนึ่งคนทุกคนหมดเลย
เดือนที่ผ่านเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
มีครอบครัวแล้วมีหลานแล้ว พ่อกลับไปครั้งนี้ เดี๋ยวพ่อจะไม่มาอีกแล้วนะ
แต่พ่อขอบอกเอาไว้ว่ายังไงพ่อก็คิดถึงลูกคิดถึงหลานทุกคน
พ่อขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้รับผิดชอบ
นี่ฮะมีนาคมที่ผ่านมาที่พ่อมานอนที่บ้านห้าวัน
บอกอย่างนี้ก่อนจะไปเธอบอกว่าตอนนั้นก็แปลกใจอยู่
ทำไมพ่อพูดแบบนี้ ยังตอบกลับพ่อไปเลยบอกว่าโอ้โหพ่อ
อย่าพูดอย่างนี้สิซึ่งก็ไม่คิดว่านั่นคือคำพูดครั้งสุดท้าย
ที่ได้ยินจากพ่อและได้เจอพ่อ สิ่งที่พ่อพูดเนี่ย
มันเหมือนกำลังจะบอกว่าพ่อจะไม่อยู่แล้ว หลังจากนั้นพ่อไม่มาหาอีกเลย
แล้วก็ได้ข่าวว่าเนี่ยฮะเสียชีวิต เมื่อวานนี้เธอบอกว่าเธอกับสามี
ขับรถผ่านจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่เจอศพของนายประเสริฐชูทรัพย์เนี่ยฮะที่กลางถนนสาย
ควรราวิภาวดีที่บ้านห้วยสาหร่ายตะบนปากฉลุยอำเภอท่าฉาง
จังหวัดสุราชธานี ลูกสาว จากภรรยาคนที่หกของนายประเสริฐ
บอกว่าเธอกับสามีขับรถผ่านจุดเกิดเหตุยังเห็นตำรวจเนี่ย
ตรวจจุดเกิดเหตุอยู่เลย ปกติเนี่ยเธอจะแบบ คอยพูด
คอยถามสามีตลอดเป็นคนชอบพูดชอบถามสามี
แต่เมื่อวานนี้ก่อนจะรู้ข่าวว่าพ่อเสียชีวิตนะ
เธอบอกมันก็น่าแปลกเธอขับรถผ่านแล้วเห็นเนี่ยเห็นตำรวจยืนอย่างเงี้ย เธอ
บอก ปกติต้องถาม อันนี้เธอแบบรู้สึกมันมันแบบไม่อยากถามนะ
กลับมาบ้านก็มีอาการแปลกมันอ่อนแรงปวดหัว
ไม่อยากพูดอยากคุยอยากถามอะไรทั้งสิ้น
จนสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามมีญาติส่งรูปศพมาให้ดู
แล้วถามว่านี่ใช่พ่อเธอหรือเปล่าตอนแรกที่ดูเนี่ย

เนื่องจากศพที่มีคนส่งมาให้ดู มันมีบาดแผลที่ศีรษะ
แล้วมันดูเละไปหมดแต่เธอจำนาฬิกากับเสื้อได้
ว่าเป็นของพ่อแน่นอน ส่วนสาเหตุเนี่ยเธอบอกเธอก็ไม่รู้นะครับ
เพราะว่าพ่อเนี่ยถ้าตามปกติเลยเนี่ยตามนิสัยพ่อคือพ่อเป็นคนชอบเที่ยว
หน้าตาดีเธอยอมรับว่าพ่อเจ้าชู้ปากหวาน พ่อก็ชอบกินเหล้านะ
เวลามีเรื่องกับใครเนี่ยเท่าที่รู้คือพ่อเนี่ยเป็นคนที่จะต้องเอาคืนให้ได้
เวลาที่พ่อมีปัญหากับใครพ่อไม่ค่อยเล่าให้ฟังด้วยที่ผ่านมาก็เคยขอร้องพ่อ
ขอให้เลิกดื่มเหล้าแต่พ่อก็ไม่ยอมเลิก พอมาเกิดเหตุครั้งนี้ขึ้น
เธอบอกเธอยอมรับว่าเสียใจนะแล้วก็เสียดายมาก
เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเธอยังไม่เคยกอดพ่อเลยนะฮะ ไม่เคยแสดงความรักต่อพ่อเลย
ตอนนี้อยากจะบอกกับพ่อว่าเธอเนี่ยรักพ่อมาก
แล้วก็อยากฝากถึงคนร้ายว่า ถ้าคุณไม่ใช่คนที่สูญเสียเนี่ย
คุณจะไม่รู้หรอกว่าความสูญเสียมันเจ็บปวดขนาดไหน
คืออย่างน้อย ถ้าจะมีอะไรไม่พอใจกันเนี่ย
คือมาบอกกันบ้างก็ได้ จะได้แก้ปัญหาหรือรู้ตัวกันว่าเออไม่พอใจอะไรยังไง
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องถึงขั้นมาฆ่ากันขนาดนี้
แล้วดูแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้เชื่อว่าต้องมีคนก่อเหตุมากกว่าสองคน
สิ่งที่แปลกใจก็คือปกติ พ่อจะใส่กางเกงขายาวรองเท้าหุ้มส้นตลอดเวลา
เวลาออกจากบ้าน แต่จากสภาพศพของพ่อ
พ่อใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่รองเท้า
กระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือรถจักรยานยนต์ของพ่อหายไป
เลยมั่นใจว่าคนร้ายต้องเอาไปด้วยหากตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เนี่ย
อยากให้ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย นี่เธอบอกของพ่อเนี่ยที่หายไปนะฮะ
นอกจากนี้นะครับ นางเกซิริให้เราได้ดูโทรศัพท์มือถือของเธอนะครับ
เธอบอกว่าหลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที นี่ฮะให้คุณนฤทธิ์ดู
เธอบอกว่า เบอร์โทรศัพท์ของพ่อเนี่ย ที่บันทึกเอาไว้ในโทรศัพท์เนี่ย
เธอจะบันทึกเอาไว้พ่อเพ้ง นี่เห็นไหมฮะบันทึกชื่อเอาไว้ ค่ะ
มันมีข้อความส่งเข้ามา บอกว่าสามารถติดต่อได้แล้วในขณะนี้
ซึ่งนั่นเป็นเวลาที่เธอทราบแล้วว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิต
จากนั้นสิบหกนาฬิกาสองนาทีเธอก็พยายามโทรกลับไป
แต่โทรไม่ติดนะฮะ นั่นแสดงว่าคนร้ายเนี่ยเอาโทรศัพท์ของพ่อไปแน่
คิดถึง ถึงก็มาบอกว่า
พอเสียใจนะแกไม่ได้เลไม่ได้ดูแลพอเสียใจ

แต่นี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะว่าไม่ได้โกรธอะไรพอ
เข้าใจแม่ก็เคยไม่เคยว่าได้พอ
แกก็มานอนห้าวคืนช่วงคืนก่อนแกแกที่ไปอะ
แกบอกว่าพอมีความสุขนะนี่วันนี้พ่อท่ามีความสุขได้กินข้าวพรม
แกจะบอกบอกหนูอีกครั้งนึงว่าพบไอ้แล้วนะ
พอไปตัดพุ่มเหลา ไปตัดพุ่มเพดานไปอยู่ท่าข้าม
เพราะมีคือคือคือจำได้ว่าประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะใช้
จำเสื้อจำนาฬิกาได้ได้จำซุ้งได้ได้
แต่มาแปลใจว่าทำให้พอหนูเก่งข้าสั้น

รองเท้าพอก็จะต้องใส่แบบหุ้มส้นตลอด

ข้อความเด้งขึ้นตรงสิบห้านาฬิกาเซฟซี่

ก็หนูโทรแต่พอโทรปุ๊บคือพ่อเขาฟาร์มแล้ว
ญาติพอรู้ให้พอรับรู้ตอนนี้ว่า
ลูกคนนี้ถึงไม่เคยบอกรักแต่รักพ่อที่สุด
มีลูกสาวกับภรรยาคนที่หก

ลูกสาวคนแรกของนายประเสริฐผู้ตายนะฮะ

เป็นภรรยาคนแรกของพ่อประเสริฐ

ตกใจกันมากวันนี้ก็เดินทางมารับศพพ่อ
หมอบอกว่าผลชนะสูตรถูกของมีคมหลายชนิด
หน่ำฟันและแทงเข้าที่ศีรษะของพ่อ

กระโหลกศีรษะเนี่ยแตกแต่ไม่มีร่องรอย

ตอนนี้อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ที่ศีรษะแกคือเหมือนโดนกระแทกอะไรแบบนี้
แรงที่ว่าของหนักมีคมอะไรแบบนี้ค่ะ
กระโหลกที่ว่าร้าวที่หมอบอกว่าเหมือนกับว่า
ก็ไม่ได้แบบตีหลายที่นะคือเหมือนกับว่าใช้ของแรงกระแทกที่กระโหลกเลย

มันมีร่องรอยอย่างอื่นไหมร่องรอยการยิง

ก็ถ้าอยากมันได้ก็อยากให้แบบจับคนร้ายได้เร็วเลยคือการทำแบบนี้คือ

คือเธอบอกว่าน้องชายของเธอเนี่ยคือนายประเสริฐเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้
มีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง มีภรรยาน่าจะสักประมาณเก้าคน
เขาก็จะแวะเวียนไปหาภรรยาแต่ละคนโดยตลอด
ส่วนตัวเธอที่เป็นพี่สาวไม่เจอน้องชายมาปีกว่าแล้ว
ทุกครั้งที่เจอเนี่ยเวลาเจอกันน้องก็เมาตลอด ค่ะ
พี่สาวบอกก็เหมือนกับที่ลูกบอกอะ ก็ตรงกันว่ามีภรรยาเก้าคน นะ
แต่ละคนก็มีลูกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงหมด
พี่สาวบอกว่าเวลาเจอนายประเสริฐน้องชายเนี่ยเมาตลอด
ก็เตือนเตือนกี่ครั้งก็ไม่ฟังแล้วน้องชายเป็นคนใจร้อนไม่ยอมคน
การเสียชีวิตของน้องชายไม่รู้ว่ามันจะมาจากเรื่องนิสัยเหล่านี้หรือเปล่า
บอกว่าก่อนที่จะรู้ข่าวว่าน้องเสียชีวิตเมื่อสักสิบวันที่ผ่านมาได้
เธอฝัน ค่ะนะฮะพี่สาวนายประเสริฐบอกนะครับบอกว่าฝัน
ฝันว่าบ้านที่อยู่เนี่ยอยู่เกิดไฟไหม้อย่างหนัก
ตัวเธอเองก็เกือบถูกไฟไหม้อยู่แล้วแต่โชคดีสะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อน
ก็เลยเอาดอกไม้กับทูบเทียนเนี่ยไปไหว้พระ แล้วก็ขอพรพระ
อย่าให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับในครอบครัวกับคนในครอบครัว
สุดท้ายมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้นะครับก็คือน้องชายถูกทำร้ายจนเสียชีวิต แต่รู้ว่าถ้าเวลากินเหล้าแล้วถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะเป็นคนไม่ยอมคน ไม่ยอมก้านว่าคอยติดบ้าน คอยคอยคอยไม่บ้านแต่ไม่ถึงไม่ไม่มานะ อะไรนะฮะไฟ ไหม้บ้าน อ๋อ
รู้สึกว่าเมื่อตะเป็นมุมมันตึงอะไรตั้งวันใจว่าไม่ลองคือ
ไม่เคยควันควันเคยมา

แล้วตอนนั้นมันดับทันไหมในฝันนั้น
มันก็ จุดเตียนเก้าเก้าโดตูเก้าโดเตียนเล่มหนึ่งเก้าโอจี
นี่พระพุทธพระธรรมที่ได้ที่ว่าให้คุ้มครองรักษาถ้ามีสิ่งของไม่ดีก็ให้ปัดเป่าเสียนะ
ครอบครัวจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพสามวันนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาปนกิจศพนายประเสริฐวันอาทิตย์ที่สามสิบพฤษภาคมนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับญาติของนายประเสริฐผู้ตายอะค่ะ
คุยกับนายวิโรธมากชูทรัพย์หรือในทง
นะคะ ในทงเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักสองทุ่มยี่สิบสี่พฤษภาคม
นายประเสริฐขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาที่บ้าน
ถือขวดเหล้าขาวติดมือมาขวดหนึ่ง
สภาพนายประเสริฐตอนนั้นคือเมาแล้วอะค่ะ

ทีแรกเนี่ยตัวในทงบอกว่าก็ตั้งใจจะดื่มเหล้ากับนายประเสริฐด้วย
แต่เห็นว่านายประเสริฐเมาหนักมาก
ก็เลยเข้าบ้านไปนอนก่อนหาข้าวให้กิน
แล้วก็ให้นายประเสริฐนอนอยู่ในบ้านทั้งคืนค่ะ
นายประเสริฐก็ไม่เล่าปัญหาหรือปรึกษาอะไรนะคะ
หกโมงเช้ายี่สิบห้าพฤษภาคม
นายประเสริฐก็ขี่รถออกจากบ้านตัวเองไป
ไม่ได้บอกลาอะไรไม่ได้พูดอะไร
เอาขวดเหล้าขาวหยิบกลับไปด้วย
ทีนี้ค่ะลองตรวจสอบระยะทางจากบ้านของในทงค่ะ

กับจุดที่พบศพอยู่ห่างกันยี่สิบกิโลนะคะ
ใช้เวลาเดินทางประมาณยี่สิบนาทีได้
ทงกับภรรยาก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
คือนายประเสริฐเองเนี่ยก็เกเรแหละ
ขี้เมาด้วยพูดจาโผงผางด้วย
ไปนั่งบ้านใครก็ชอบไปหาเรื่องบ้านนั้น
ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่อยากให้นายประเสริฐมานั่งที่บ้าน
ส่วนเรื่องชู้สาวเวลาอยู่กับในทง
ทงบอกว่าก็ไม่รู้นะไม่เคยเจอปัญหาเรื่องชู้สาวอะไร
แต่ไม่รู้ว่าเวลาที่ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยจะมีปัญหาชู้สาวไหม
แต่ก็พอจะรู้ข่าวว่านายประเสริฐมีเมียหลายคน
แต่ไม่เคยเจอเมียของนายประเสริฐเลยสักคนเดียว
เมื่อวานนี้ตำรวจเชิญในทงไปให้ปากคำนะคะ
เพราะว่าในทงกับภรรยาอยู่กับนายประเสริฐคืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
แล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว
ยืนยันว่าไม่รู้จริงไม่เกี่ยวกับการตายของนายประเสริฐจริง
ก็อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
รู้รู้ตะกี้เจ๊นะยังไม่เคยแกฮะ
เท้าแค่ที่หลักลวงเคยนี่ไม่เอา
ตาเหลืองใจร้อนนักคิด
ทีนี้มาสรุปไทม์ไลน์ของนายประเสริฐนะคะ

นายประเสริฐไปหาในทงที่บ้านเพื่อไปดื่มเหล้า

วันรุ่งขึ้น ยี่สิบห้า พฤษภาคม ช่วง หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้าอะค่ะ
นายประเสริฐก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านของในทง
พอช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มไปเจอศพนายประเสริฐนะคะ
หลังจากพบศพตำรวจก็เรียกในทงกับภรรยา

ครับเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องด้วย
ส่วนจุดที่เจอศพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ลักษณะถนนจะเป็นแบบนี้นะครับ
เป็นสองเลนสวนข้างทางเป็นป่าย่ามีสวนปามนะฮะ

ส่วนมากรถก็ใช้ความเร็วได้นะครับตรงเส้นนี้นะครับ
เสาไฟฟ้าก็มีนะฮะ แต่ ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างเป็นลักษณะเสาไฟนะครับ
จุดที่เจอศพนายประเสริฐเนี่ยจะเป็นทางโค้งนะครับ
วันนี้ยังมีคราบเลือดอยู่บนถนนนะฮะ
แต่ว่ามันไม่มีรอยเลือดหยด ลักษณะคราบเลือดนี่มี
แต่ไม่มีรอยเลือดหยดเป็นทางนะครับ
พื้นที่โดยรอบแถวนี้ตรงจุดที่เจอศพนะครับ
มีบ้านคนอยู่สี่หลัง แบบนี้นะฮะ
บ้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นหลังที่หนึ่งในแผนที่เนี่ย
จะอยู่ใกล้ที่สุดห่างจากจุดที่พบศพนายประเสริฐห้าสิบเมตร
เราไปถามชาวบ้านที่บ้านหลังนี้นะครับเขาบอกว่า
บ้านของเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนะฮะตกใจมาก
พอรู้ข่าวว่ามีคนเอาศพเนี่ยมาทิ้งตรงนี้ที่เป็นทางโค้งของถนน
คือก่อนจะเจอศพเนี่ย บ้านหลังนี้บอกว่า ยังนั่งดูข่าวดูไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ
ยังดูข่าวอยู่ในบ้านอยู่เลยคืนนั้นฝนตกหนักมาก
ระหว่างนั้นตำรวจเนี่ยมาเรียกที่บ้านบอกให้ช่วยออกมาดูหน่อยว่า
เนี่ยใครเป็นศพนะมานอนอยู่เสียชีวิตอยู่ที่บนถนนข้างบ้าน
โอ้โหตอนนั้นก็ ต้องหยุดดูไทยรัฐนิวโชว์ก่อน ตำรวจบอกมาดูหน่อยซิรู้จักไหม ค่ะ
นี่นะฮะพอไปถึงพบว่าศพเนี่ยมีเลือดท่วมตัวแล้ว
ศีรษะถูกของมีคมเนี่ยฟันเข้าหลายแผลคือเละเลยอะ
ซึ่งพอเขาเห็นเขาบอกโอ้โหไม่รู้จักเลยครับไม่ใช่คนในพื้นที่แน่นอนนะ
ชาวบ้านอีกคนนึงให้ข้อมูลนะครับบอกว่าโค้งที่คนร้ายเอาศพมาทิ้ง
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาที่มาอยู่แถวนี้มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยวัยรุ่นขี่รถเมาแล้วแหกโค้งตอนนั้นเจ็บไปคนหนึ่ง
ครั้งที่สองวัยรุ่นอีกสองคนขี่รถแหกโค้งสาหัสทั้งคู่
ส่วนครั้งนี้คือครั้งที่สามที่เกิดเหตุขึ้น
ตรงจุดเนี้ยที่คุณนฤทธิ์อยู่เนี่ยแต่เจอคนตายเลยอืม
ลักษณะถ้าฟังจากตำรวจนะขนาดนี้คือเอาศพมาทิ้งชาวบ้านในพื้นที่
เลยบอกว่าไหนก็เกิดคดีนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ฝากไทยรัฐทีวีช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อยก็แล้วกัน
ตรงนี้ถนนโล่งทางโค้งอันตราย อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเอาไฟฟ้าส่องสว่างมาติดให้หน่อย
คือถ้ามีไฟส่องสว่างบ้างเนี่ยถ้าไม่ใช่แบบฆ่ากันตายเอาศพมาทิ้งนะ
อย่างน้อยอุบัติเหตุต่างเนี่ยมันคงไม่เกิดขึ้นหรือก็เกิดขึ้นน้อย
หรือเห็นไหมฮะมีเสาไฟนะมันมีเสาไฟเป็นไฟลักษณะโยงสายไฟเข้าหมู่บ้านเข้าบ้านคนอะ
แต่มันไม่มีไฟฟ้าเป็นไฟส่องสว่างตามถนนอยากให้มี อย่างน้อยป้องกันอุบัติเหตุ
และคนจะได้ไม่กล้าเอาแบบเอาศพมาทิ้งอย่างนี้มันจะได้สว่างหน่อย
ก็นอนนี่แหละครับนอนนี่แหละซึ่งตำรวจมาเรียก ครับก็ ไปก็เดินไป แล้วยังไงต่อครับ
ตำรวจนั่นแหละครับไปก็ไปเลย ก็ ก็ไปเลยก็ลุงว่าลุงไม่รู้จัก
สมองไอ้หัวเละครับ
คือคาที่แล้ว พื้นที่แถวนี้เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยวไหมครับ ไม่มีแสงไฟ ครับเลี้ยวไม่มีแสง
ซึ่งมันตรงนั้นมันเป็นเป็นโค้งกันเป็นทางโค้งกัน
ก็ไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่มีเสียงทะเลาะอะไรกัน ไม่ได้ยินเสียงเลย
วันนี้ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสคนร้ายเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกนะฮะ
ก็ไปเจอภาพของรถยนต์ต้องสงสัยคันหนึ่ง
นี่นะครับประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที
ของ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
คือช่วงนั้นเนี่ยรถคันนี้ขับเข้าไปตรงจุดที่เจอศพของนายประเสริฐ
จากนั้นยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที
รถคันนี้ขับออกมาจากจุดที่พบศพ
คือห่างกันสักประมาณสามสิบวิ ค่ะ
จาก ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสามสิบเก้าวินาทีขับเข้ามา
แล้วยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกวินาที

พบว่าสามสิบเก้าวินาทีเนี่ยประมาณเนี่ย
ตำรวจเนี่ยไล่กล้องวงจรปิด
ตรงจุดเส้นทางที่เชื่อมต่อจุดที่เจอศพเนี่ยนะครับ
จะไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าที่จับภาพได้ว่า
มีรถต้องสงสัยอาจจะเอาศพมาทิ้งตรงนี้ก็ได้
น่าจะเข้ามาตรงนี้ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสามสิบเจ็ดวินาที
แล้วเปิดไฟสูงหลังจากนั้นไม่นานมีรถจักรยานยนต์
มาจากอีกฝั่งหนึ่งวิ่งสวนทางไปฝั่งรถคันนี้
หลังจากนั้นรถต้องสงสัยก็ตบไฟต่ำทันที
แล้ววนรถกลับไม่ได้ขับมาถึงร้านค้านะฮะ
ซึ่งจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็เลยตั้งข้อสังเกตประมาณอย่างนี้นะครับ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปแล้วลองตั้งข้อสังเกตดูเนี่ยหนึ่ง
ทำไมรถในวงจรปิดถึงวนหัวรถกลับ
ทั้งที่ตรงนั้นมันไม่ใช่จุดยูเทิร์น
ศพที่ถูกทิ้งบนถนนเลนขวาริมเส้นขาว
ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับรถคันนั้นที่ขับผ่าน
เป็นไปได้หรือไม่ว่าช่วงกลับรถหย่อนศพทิ้ง
ทำไมคนร้ายทิ้งศพบนถนนทำไมไม่ทิ้งลงข้างทางไปเลย

ลักษณะเหมือนกับรีบทิ้งแล้วรีบไปเลย ค่ะ
รอยเลือดบนพื้นถนนมันไม่มีเลยนะฮะ

แสดงว่าอาจนำผู้ตายใส่อะไรมาทิ้งหรือเปล่า

จักรยานยนต์ผู้ตายที่เพื่อนบอกขี่จักรยานยนต์ไปหายไปไหน
ร่องรอยการต่อสู้อะไรในที่เกิดเหตุมันก็ไม่มี
จะเป็นอุบัติเหตุจักรยานยนต์อะไรมันก็ไม่ใช่เพราะจักรยานยนต์ไม่อยู่
จุดที่ทิ้งศพเปลี่ยวฮะไม่มีแสงไฟส่องสว่างเพราะฉะนั้น
มันก็เลยไม่เห็นชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นอกจากรถที่ไปยูเทิร์น ความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ตำรวจตอนนี้กำลังเร่งสืบสวนสอบสวนอยู่นะฮะในการติดตามตัวคนร้าย
จากเพื่อนที่ดื่มเหล้ากันในคืนวันนั้นก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย
ก็มีลูกสาวสองคนที่เราได้คุยด้วย ที่วันนี้ตำรวจก็เชิญไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม ค่ะ ค่ะ
ก็นี่แหละค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดถือว่าสำคัญมากนะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดคืออย่างที่บอกว่าจุดที่พบศพเนี่ยมันมีรถกระบะต้องสงสัยสีดำ
คันหนึ่งอะนะคะเหมือนกับขับผ่านไปที่จุดที่พบศพแล้วก็เหมือนกับใช้เวลาอยู่ตรงนั้นสักประมาณสามนาทีแล้วก็ขับออกไป
ครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจังหวะเนี้ยมันคือจังหวะที่คนร้ายเอาศพของผู้เสียชีวิตไปทิ้งเอาไว้ตรงนั้นหรือเปล่า
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราที่ตามคดีนี้บอกว่าเดี๋ยวผมขอดูช่วงเวลากลางคืนให้เดี๋ยวถ่ายภาพมาให้ดู
ว่าจุดที่พบศพตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดขนาดไหนถ้ามีคนเอาศพไปทิ้งไว้ตรงนั้นเนี่ยเอ๊ะมันจะมีรถคันอื่นมองเห็นไหมหรือยังไง
นาริสบอกว่าตอนกลางคืนมันมืดมากนะคะอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มา
นาริสบอกว่าตอนค่ำมันมืดค่ะเลยลองดูหน่อยลองจับเวลาจุดที่กล้องวงจรปิด จับรถต้องสงสัยที่เป็นกระบะสีดำ
ขับผ่านในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีแล้วขับออกไป ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีในช่วงสามนาทีตรงเนี้ย
นาทีนี้มันทำอะไรได้บ้างมันสามารถเอาศพไปทิ้งตรงนั้นได้ไหม
เดี๋ยวลองดูนะคะนาริสจะจำลองเหตุการณ์นะคะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับอยู่ในจุดที่กล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง
สามารถจับภาพรถต้องสงสัยได้นะครับซึ่งเดี๋ยวทีมข่าวจะทดลองจับเวลาดูนะครับว่า
จะใช้ระยะเวลาจากจุดนี้ไปถึงจุดที่ทิ้งศพแต่ย้อนกลับมาจุดที่กล้องจับภาพได้เนี่ย
จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
ระยะเวลาเดี๋ยวผมจะใช้ความเร็วสักประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูนะครับ

จุดนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการผ่านหน้าอบตนะครับ
คุณผู้ชม หลังจากนั้นขับไปเรื่อยๆเนี่ย
ตรงนี้ยังมีแสงไฟอยู่นะครับ
แต่ก่อนถึงจุดที่ทิ้งศพประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับ
ว่าแสงไฟหมดแล้วนะครับ ตรงนี้มืดเลย
โดยต้องเปิดไฟสูงนะครับ เพื่อเช็คระยะทางแล้วก็เบาฮะ
นี่ครับนี่คือจุดที่ทิ้งศพ
บริเวณตรงจุดที่ทิ้งศพนะครับคุณผู้ชมมืดหมดเลยนะครับ
มองไม่เห็นเลยกล้องวงจรปิดร้านค้าฝั่งนู้นเนี่ย
สามารถจับภาพได้ว่ารถคันนี้นะครับไม่ได้ผ่านนะครับแต่กลับรถครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกลับมาอยู่จุดที่กล้องวงจรปิดจับภาพรถคันต้องสงสัยได้อีกครั้งนะครับ
ระยะเวลาในการไปกลับนะครับของทีมข่าวได้สองนาทีแปดวินาทีนะครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับระยะเวลาในกล้องวงจรปิดที่รถคันต้องสงสัยนะครับ
ใช้เวลาไปกลับประมาณสามนาทีนะครับซึ่งทีมข่าวไม่ได้รวมกันที่จะเผื่อเวลาในการทิ้งศพด้วยนะครับ

อืม ค่ะ แต่ว่าภาพที่ตำรวจ ไปได้มาก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ไม่แน่ใจว่าใช่รถของคนร้ายหรือเปล่าแต่ใช้คำว่าเป็นแค่รถต้องสงสัยอะนะ
เขาอาจจะขับผ่านมาแล้วก็จังหวะอ้าวผิดทางก็ยูเทิร์นกลับก็อาจจะเป็นไปได้
เดี๋ยวตำรวจต้องไปขยายผลต่อ